ซึ่งจริงคือแค่ชงเหล้าเฉย
แต่ปรากฏว่าถูกลูกค้าที่จ้างไป
ลวนลามบีบคอตบหน้าแล้วก็หวังจะข่มขืนเธอ

ซึ่งตัวเธอคือนางสาวจิราวัลอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
โพสต์เอาไว้บอกว่ามีลูกค้าจ้างเธอไปชงเหล้างานเลี้ยงที่รีสอร์ท
อยู่ที่นครนายกเมื่อคืนวันเสาร์ที่สิบหกที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ในงานนั้นมีผู้ชายสามคนผู้หญิงสองคน

ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุคือหนึ่งในผู้ชาย
ชื่อว่าในตุ้ยอายุสี่สิบปี
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตัวเธอเนี่ยนะ
ล็อกประตูห้องพักประตูห้องน้ำเป็นอย่างดีแล้วนะ
ทีนี้ ตอนที่เธอกลับเข้าไปในห้องในห้องพักของเธอเนี่ย
เข้าห้องน้ำไม่คิดเลยว่าในตุ้ยจะแอบ
งัดหน้าต่างแล้วก็เข้ามารอในห้องพักของเธอ
ตอนเธอออกมาจากห้องน้ำนะเจอในตุ้ยในสภาพที่แก้ผ้าล่อนจ้อนอยู่
ตกใจทำอะไรไม่ถูกหลังจากนั้นในตุ้ยพยายามจะปลุกปล้ำ
ขัดขืนแล้วก็บอกเขาไปว่าเธอแค่รับงานชงเหล้า
ไม่ได้รับงานออฟแต่ว่าในตุ้ยเนี่ย
ก็บีบคอเธอจนเธอหายใจไม่ออกตบหน้า
เหมือนกับพยายามจะลากเธอขึ้นเตียงหวังจะข่มขืนนี่แหละค่ะ
ตะโกนขอความช่วยเหลือจนเพื่อนของในตุ้ยได้ยิน
แล้วก็ขึ้นมาดูหลังจากนั้นเธอบอกว่าเธอรอดพ้นมาได้

ทีนี้หลังจากเกิดเหตุคนที่ว่าจ้างงาน
ก็ติดต่อเธอมามาขอโทษขอเคลียร์ขอโทษทางไลน์นะ
แล้วก็มีการโอนเงินให้เธอด้วย
จริงค่าจ้างชงเหล้าเนี่ยสี่ชั่วโมงพันห้า

เธอบอกว่าไม่เอาอะยังไงก็ไม่เอา

เธอก็เลยโอนเงินค่าจ้างทั้งหมดคืนค่ะ

ว่าเนี่ยไม่ใช่ว่ามารับงานเจอในตุ้ยเป็นครั้งแรกนะ

แต่ในตุ้ยไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้เลย
เธอก็ตกใจเหมือนกันเอาฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ

พี่ทำแบบนี้มัน
ไม่ถูกนะหนูมาชงเหล้าหนูมากินเป็น
เฉยเขาก็ลากหนูไปขึ้นเตียงแล้วก็
ไม่ออก ถ้าพี่ไม่ปล่อยหนูจะแจ้งความนะ
เขาก็เลยบอกว่าแล้วแล้วเขาก็ตบมาทีนึงเขาก็เลยบอกว่ามึงขู่กูเหรอมึงขู่กูเหรอบีบคอเหมือนจะเอาให้

ก็หายใจไม่ออกแล้วอะค่ะ
รู้สึกไงบ้างตอนนี้ ตอนนี้ยังตกใจอยู่ค่ะ เพราะว่าไม่เคยไม่เคยแบบทำงานมาหลายปีมากไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเขาบอกโอเคอย่าให้เรื่องถึงตำรวจนะ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเคลียร์เขาก็ขอโทษอย่างเดียวขอโทษอย่างเดียว จนแฟนหนูถามว่าพี่ทำทำไมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ได้ทำเข้าเรียกไปเคลียร์ค่าตัวเฉยๆ แล้ววันนี้เนี่ยนะ
ทางฝั่งของคุณจิรวรรณผู้เสียหายรวมถึงแฟนนุ่ม
ก็ไปแจ้งความที่สพเมืองนครนายกจะดำเนินคดีกับในตุ้ย
นุ่มบอกนะว่าเห็นแฟนสาวกลับมาที่บ้าน
แล้วก็ร้องห่มร้องไห้แฟนหนุ่มก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคืนวันเสาร์ถูกไหมคะ
เมื่อวานนี้วันอาทิตย์โทรไปตอนเช้าไปหาในตุ้ยในตุ้ยไม่รับ

หลังจากนั้นเนี่ยนัดจะคุยกันแต่ในตุ้ยไม่มาตามนัด
จนล่าสุดติดต่อในตุ้ยไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าในตุ้ยเมาหรืออะไรยังไงเนี่ย
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็ทำใบส่งตัวให้คุณจิรวรรณไปตรวจร่างกาย

แล้วเดี๋ยวจะต้องมีการเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาต่อไปด้วยนะคะ